รถอยู่มีคนแกล้งมาชนรถ

ไม่เท่านั้นยังอ้างว่าตัวเองเป็นตำรวจด้วย

อีกแล้วเหตุการณ์เหมือนกันเลยค่ะ ว่างแล้วผมถึงออก ว่างยังไงแล้วกำลังวิ่งอยู่ออก รู้ว่าพยายามข้ามข้ามข้างหน้าแล้วเกือบทับเท้า
คลิปที่คุณผู้ชมกำลังเห็นอยู่นี้นะคะ
เป็นเหตุการณ์ที่ผู้ใช้เฟซบุ๊คลายหนึ่งอ้างว่า
ตำรวจปลอมกำลังจะรีดไถเงินจากผู้ขับรถยนต์
หลังจากที่แกล้งเดินชนรถแล้วก็มีปากเสียง
เจรจาเรียกค่าเสียหายให้รับผิดชอบค่ะ
ในคลิปเนี่ยชายที่แต่งตัวคล้ายกับตำรวจ
อ้างว่าตัวเองเป็นรองผู้การจังหวัดนนทบุรี

ผู้ขับรถจะเสนอให้ไปเคลียร์กันที่สถานีตำรวจในวันรุ่งขึ้นนะคะ

เหตุการณ์ก่อนหน้านี้ชายแต่งกายคล้ายกับตำรวจ

พอคนขับใช้ไม้ค้ำลงรถมาจากรถแล้ว
ก็โดนชายแต่งกายคล้ายกับตำรวจ
ดึงแย่งไม้ค้ำทำเอาเกือบล้มนะคะ
แล้วก็ตั้งข้อสงสัยว่าชายในคลิปเนี่ยใช่ตำรวจจริงหรือเปล่า

ชายในคลิปอาจโดนทำร้ายหรือว่ารีดไถแน่นอนค่ะ
ล่าสุดก็เพจดังหลายๆเพจก็แชร์คลิปนี้ออกไปนะคะ
เป็นเสียงวิพากษ์วิจารณ์บนโลกโซเชียลเยอะเลยค่ะ
ทีมข่าวสายตรวจโซเชียลของเราก็เลยสอบถามไปยัง
เจ้าของคลิปเปิดเผยว่าเหตุการณ์นี้เนี่ยเกิดขึ้น
ตั้งแต่วันที่ หก กันยายนที่ผ่านมาแล้ว
ที่บริเวณปากซอยติวานนท์ปากเกร็ดสิบเอ็ด

เพื่ออยากจะเตือนภัยให้ทุกคนระวังเอาไว้นะคะ
เจ้าของคลิปเล่าด้วยว่าตอนที่เกิดเหตุ

แล้วก็เห็นว่าชายที่แต่งกายคล้ายกับตำรวจ
ตั้งใจเดินชนข้างของรถยนต์

ก่อนที่จะมีการนัดเคลียร์ที่สถานีตำรวจนะคะ

ล่าสุดเหตุการณ์ผ่านไปแล้วเกือบหนึ่งเดือนค่ะ
ตัวเองก็ได้เจอคนขับรถยนต์อีกครั้งหนึ่ง
ทราบว่าตำรวจในคลิปยังไม่ได้ติดต่อกลับมา
คาดว่าจะเป็นตำรวจปลอมมาหลอกรีดไถเงินนะคะ